อะข่าวต่อไปนี้ผมต้องคงต้องถามพี่เบิร์ตก่อน
เพราะพี่เบิร์ตเป็นคุณพ่อและมีลูกเป็นลูกสาว

ทะเลาะกันกับลูกสาวที่กำลังเป็นวัยรุ่นอย่างนี้

แต่ในการดุนั้นจะต้องให้เหตุผลประกอบ
แล้วยิ่งคือผมไม่ใช่พ่อโลกสวยผมบอกเลย
บางคนบอกว่าบางทีต้องพูดดีกับลูก
คือพูดดีมาแล้วล่ะแต่ถ้าความผิดนั้นซ้ำซากเนี่ย
บางทีเราก็ต้องดุและต้องอธิบาย

เขาน่าจะเปิดใจรับฟังลูกสาวมากกว่านี้
ลูกสาวไปล้างจานลูกไม่ล้างทะเลาะกัน
ลูกสาวไม่มีที่พึ่งก็เลยไปโหลดแอป

ต้องการที่พึ่งแล้วผู้ชายนัดไปทานข้าว

แล้วข่มขืนลูกสาวของเธอ คือคือ

กลายเป็นว่าภูมิคุ้มกันในครอบครัวมันบกพร่อง

น่าจะเปิดใจรับฟังลูกมากกว่านี้
ดีกว่าลูกไปคุยกับคนในแอปแล้วมาโดนเหตุการณ์แบบนี้

นะครับนี่คือภาพวงจรปิดในม่านรูดแห่งหนึ่งที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคมตอนสักบ่ายสามโมง
เห็นว่ามีผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบสามปีเท่านั้น

แอบแอบซุกซ่อนอยู่หาช่องทางแล้วก็วิ่งหนีออกมา
ขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างวิ่งไปรถมารับ
แล้วก็กลับบ้านที่อำเภอนครชัยศรีเนี่ยครับ
น้องอายุเพียงสิบสามปีเท่านั้น นะฮะ

พนักงานสอบสวนก็เรียกตัวน้องตัวแม่ไปสอบปากคำ
แล้วก็หลักฐานคือกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพราะว่าอะไรมันมีผู้ชายคนหนึ่งมารับตัวน้องไปจากบ้าน
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ใช้น้องล้างจาน
แต่น้องไม่ยอมทำด้วยความเป็นเด็กนะฮะวัยรุ่นทะเลาะกันแม่ลูกทะเลาะกัน
จากนั้นก็เลยไม่ได้มีการคุยกันน้องก็เลยไปโหลดแอปพลิเคชันหาคู่
ซึ่งไอ้แอปพวกนี้มันจะสแกนใครอยู่ใกล้กันก็จะคุยกันอะเนาะ
เออก็คุยกันไปทีนี้น้องไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไนโอ
คุยกันไปคุยกันมาด้วยความที่ทะเลาะกับแม่อยู่น้อยใจ
ก็เลยผู้ชายคนนี้ชวนไปกินข้าวแล้วบอกว่าจะขับรถมารับนะฮะ
พอสองทุ่มผู้ชายคนนั้นขับรถไปรับที่บ้านเลย
แต่หน้าหมู่บ้านน้องก็เดินไปหาผู้ชายหน้าหมู่บ้าน

รถกระบะคันนี้พาน้องเข้าม่านรูดในตัวอำเภอสามพราน
ห่างจากบ้านสักสิบกิโลลวนลามขืนใจน้อง นะฮะ
พอวันต่อมาผู้ชายคนนี้มาอีกบอกน้องว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะ

หมายความว่าคือน้องอยู่ในห้องนั้นคืนหนึ่ง
เช้ามาผู้ชายคนนี้บอกน้องว่าให้น้องรอที่ห้องนี้ก่อนเดี๋ยวเขาไปข้างนอกเดี๋ยวมา

น้องก็รอรอหลายชั่วโมงจนผู้ชายคนนั้นหายตัวไปไม่มา
ภาพที่เห็นคือน้องหนีออกมาเพราะว่าโดนกักอยู่ทั้งคืนแล้ว
คือคำถามคือตั้งใจจะทิ้งน้องหรือเปล่า

คือทำกับน้องไปแล้วก็เลยทิ้งย้อยอย่างนั้น
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็วิ่งออกมาจากม่านรูด
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับมาถึงบ้านในช่วงเย็น
แม่บอกว่าโอ้โหยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของคนเป็นแม่อย่างเธอ
ไม่เคยเปิดใจคุยกับลูกเลย

มีปัญหากันไม่เคยเปิดใจคุยกันเลย
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าโลกโซเชียลมันไปไกลถึงขนาดที่
มีแอปแล้วคุยกันนัดเจอกันได้คือแม่ก็ไม่ทราบมาก่อน ใช่
ตอนนี้อยากจะคุยกับลูกให้มากขึ้น
อยากจะเข้าใจเด็กวัยรุ่นในวัยนี้ให้มากขึ้น
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ชายที่ก่อเหตุอย่างถึงที่สุด
ก็คือหน้าหมู่บ้านจุดที่ผู้ชายขับรถมารับเป็นลักษณะเหมือน
ผู้ชายมารับแล้วก็เข้าไปที่ม่านรูดนะครับ
สอบถามคนที่เป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ไปรับน้องจากโรงแรมไปส่งที่บ้านคือคุณวิชาญ
เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมานะฮะอิดโรยมาเชียนะฮะแล้วก็น้องคนนี้ก็พี่พี่ไปส่งหนูที่บ้านหน่อยนะฮะ
พอถึงบ้านน้องก็ไม่ได้มีเงินจ่ายด้วย
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ให้โทรหาแม่ของเด็ก
แล้วแม่ก็ไม่อยู่บ้านออกไปข้างนอก
คำแรกที่ได้ยินถามในโทรศัพท์

ไปฟังเสียงคุณวิชาญซึ่งเป็นคนขับรถรับจ้างที่พาน้องไปส่งที่บ้านหน่อยนะครับ เขาก็เดินอยู่ริมฟุตบาทแล้วผมก็ขี่เลยมา

นะเดินทางมาหาตำรวจบอกว่านายคนนี้ชื่อนายโอนายโอเนี่ยเป็นคนขับรถส่งของเพิ่งทำงานกับเขาได้ไม่กี่วันเองอันนี้นายจ้างนะฮะ
แล้วก็นำรถของเขาเนี่ยไปรับน้องแล้วมาก่อเหตุนี่แหละเขาก็เลยต้องมาเพราะเห็นรถในภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะทั้ง
ที่ก่อนหน้านี้เคยย้ำกับนายโอแล้วว่าห้ามนำรถของบริษัทไปใช้ส่วนตัวโดยเด็ดขาด
หลังก่อเหตุยังขับกระบะของบริษัทหนีไปอีกครับรถก็หายไปด้วย
นายจ้างบอกว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะแจ้งความข้อหารักทรัพย์กับผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
ยังไม่ได้ออกหมายจับหรือว่าแจ้งข้อหากับใครเพราะว่าต้องรอผลการตรวจร่างกายของน้องผู้เสียหาย
ก่อนว่าโดนกระทำลักษณะใดบ้าง
ใช่ค่ะคือตำรวจยังจับตัว
ผู้ต้องหาไม่ได้นะคะแต่ว่ามีสื่อบางช่องเนี่ย

แอปกันในวันเดียวไม่น่าจะใช้คำว่ารักได้นะ
และที่สำคัญนี่น้องอายุสิบสามเอง
พรากผู้เยาว์นะคะแม้ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ผม
ผมเล่านิดเดียวแม่มันช่างเข้ากันเหลือเกิน

เมื่อวานนี้ลูกสาวเพิ่งมาปรึกษาคุยเป็นครั้งแรก พี่เบิร์ต
เอาเรื่องของเพื่อนเขาคือผู้หญิงอะ

ก็ประมาณเอาเรื่องของเพื่อนมาปรึกษา
ก็เลยบอกไปว่าลูกเอ้ยเรื่องอะไรก็ตาม

คุยสุดได้ทุกเรื่องมาเล่า
พ่อเนี่ยโตพ่อเป็นผู้ชาย

บอกแบบนี้เลยลูกแอบอมยิ้มแล้วเดินกลับไป

บางครั้งยังแทนตัวเองว่าเจ๊เลย